เรื่องนี้อาจจะสะเทือนใจคนที่เลี้ยงสัตว์สักนิดนึงโดยเฉพาะใครที่เลี้ยงแมวนะ
ที่จังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าไปพบงูเหลือมยักษ์

มันนอนอิ่มหลังจากกินแมวเสร็จ

เคลื่อนตัวยากเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเลยเดินทางไปที่นี่เลยบ้านเลขที่
ตำบลคลองขวางอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี อืม
ได้รับแจ้งว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่ใหญ่จริง

จากการตรวจสอบก็พบว่างูเนี่ยมันกำลังเลื้อยอยู่บนกำแพง

ก็คาดว่ามันกินอะไรไปแล้วแหละ
ชาวบ้านก็เลยแจ้งว่าเจ้างูตัวนี้มันกินแมวไปแล้วก่อนหน้านี้

คุณอันนันต์ตั้งทวีกูลเจ้าของบ้านบอกว่าตื่นมาตอนหกโมงเช้า
เห็นงูเหลือมเนี่ยเลื้อยลงมาตรงต้นมะนาวข้างบ้าน
ก็คิดว่าอุ๊ยงูจะมาให้โชคหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นวันที่สลากินแบ่งรัฐบาลออก
เพราะว่ามาวันที่สามสิบเอ็ดพอดี

ใหญ่มากเลยอะ

วัดความยาวได้เนี่ยสี่เมตร

แล้วคุณดูมันอ้าปาก

ที่แบบปล่อยไว้ข้างนอก

มันรัดเลย ไปเที่ยวตบเล่นโดนรัดทีเดียวเรียบร้อย

อยู่ใกล้โดนเออโดนมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็พยายามหากระสอบที่ใส่ได้อยู่นะคะ

คือมันตัวใหญ่มากอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าธรรมชาติที่ไหนต้องการ
อาจจะต้องหาพื้นที่สำหรับเขาจริงนึกออกไหม
อุทยานแห่งชาติหรืออะไรที่มันไม่ใช่ว่าธรรมชาติตรงไหนก็ได้แล้วไง

มันต้องเป็นธรรมชาติธรรมชาติที่เป็นอุทยานแห่งชาติมีความอุดมสม
บูต้องเป็นแบบนั้นมันใหญ่ค่ะมันใหญ่มาก
แล้วไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ยมันตัวใหญ่ขนาดนี้
แต่ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วยงูมันมาแน่
แต่ว่าบ้านคุณพี่อาจจะต้องแบบว่าตัดต้นไม้เคลียร์ให้มันโล่งหน่อย
มันเลื้อยข้ามกำแพงมันอาจจะมาจากหลังหลังกำแพง
เดี๋ยวนะเดือนนี้หน้าฝนแบบนี้
จดสถิติเอาไว้ว่าเราเจองูเหลือมขนาดความยาวและใหญ่ขนาดไหนบ้าง

จะได้มาดูกันว่าช่วงนี้ทำไมงูเหลือมมันใหญ่ขึ้นหรือยังไง